สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
อยู่กันกับพลอยและเชอรี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มเป้อารักษ์เนี่ย
บอกตรงนะคะว่าอยู่ในวงการบันเทิงของเรามาเนี่ย
อารักษ์ไม่ค่อยเปิดตัวแฟนเลยนะคะเรียกได้ว่าไม่เคยเห็นแฟนของเป้อารักษ์เลย
แต่ล่าสุดนะคะมีกระแสข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยเป้อารักษ์กำลังปลูกต้นรักอยู่กับสาวแพลวเชอร์มาวี
งานนี้นะคะหนุ่มเป้รีบออกโรงชี้แจงเลยว่าข่าวลือเนี่ยไม่เป็นความจริง
ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้นส่วนจะมีสาวอื่นอีกหรือไม่นั้น
ไปฟังจากปากเป้กันเลยดีกว่าค่ะ
รู้จักกันมาตลอดครับแล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟด้วยกันครับ

ใช่ครับโสดนานครับโสดนาน ก็โฟกัสนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
ยังมั่นใจจะมาพูดได้ครับก็มีคุยครับแต่ว่าไม่ยังไม่ได้แบบเอ่อ
ก้าวข้ามความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันไปครับ
ก็นานมากแล้วนะที่เขาไม่ได้เปิดตัวตั้งแต่สมัยก่อนนู่น
กับใครมาล่าสุดก็สาวคาริสาก็บอกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะแต่คนนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันไม่รู้ใครเป็นตัวจริง
ไปนะว่าตกลงสเปคของเป้หรือว่าสาวของเป้เนี่ยมันคนไหนกันแน่นะคะ